รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ

ทำไมไม่มีใครอยากแต่งฉันเลยหรออะไรอย่างเงี้ย
พี่มั่นใจว่าเราทุกคนเนี่ย
ผู้ที่ถูกเพื่อนแต่งหน้าอยู่
คนที่เป็นแบบให้วางกระจกลง ห้ามดูกระจก

และสำหรับสาวงามที่ได้คะแนนสูงสุด
สำหรับภารกิจนี้ได้แก่หมายเลข

นี่คือรายการการประกวดนางงามรูปแบบ
Reality ครั้งแรกของประเทศไทยครับ
และสำหรับการเฟ้นหาสาวงามเข้าสู่
เราเฟ้นหาสาวงามภายใต้แนวความคิดที่ว่า
เพราะผู้หญิงไม่ได้มีแต่ความสวย
ถึงเวลาแล้วนะครับที่ผู้เข้าประกวดของเรา
จะได้พบกับภารกิจประจำสัปดาห์
เพราะฉะนั้นขอเรียนเชิญ สิบสี่ สาวงามของเราครับ
สาวงามทั้ง สิบสี่ ท่านครับ ถึงเวลาแล้วนะครับ
กับการปฏิบัติภารกิจในสัปดาห์นี้
เพื่อที่จะค้นหาสาวงามที่เหมาะสมที่สุด
ผลการตัดสินคือ ผู้ที่ได้คะแนนสูงสุดจะเป็นผู้ชนะเลิศในสัปดาห์นั้น และจะมีผู้ที่ได้คะแนนน้อยที่สุดสองคนสุดท้าย ซึ่งผู้ชนะจะมีสิทธิ์เลือกเพื่อนหนึ่งคน เพื่อกลับไปร่วมกิ
จะถูกเรียกว่าถูกแขวนและถูกทำเครื่องหมายไว้
โดยการใส่ชุดที่แตกต่างจากผู้เข้าประกวดคนอื่น

ถ้าเกิดพร้อมแล้วนะครับ ถึงเวลาที่เราสาวจะเข้าสู่
ปฏิบัติการภารกิจของสัปดาห์นี้กันนะฮะ
ก่อนอื่นขอเรียนเชิญพี่หมาครับ
สวัสดีอีกครั้งนะคะสาวๆทั้งหลาย สวัสดี
พี่ม้าครับสัปดาห์แรกกับภารกิจของเธอ

ก็คงจะต้องเตรียมพร้อมแล้วก็เตรียมใจเอาไว้ให้อย่างดี
แล้วก็มั่นคงเลย ต้องขอบอกอย่างนี้ก่อนนะ ครับ
เป็นภารกิจที่ต้องบอกว่าเป็นภาระของคุณแน่นอน

สาวๆครับและภารกิจของสาวงามทั้ง สิบสี่ คน
สัปดาห์แรกก็คือ แต่งหน้า ถ่ายแบบ

โจทย์ที่แท้จริงคือ แต่งหน้า ถ่ายแบบ เพื่อนของคุณครับ

คือแบบแต่งให้ตัวเองนี่ก็แบบจะรอดหรือไม่รอดอยู่แล้วนะ

คือแบบพังแน่ๆอะงานเนี้ย
รู้สึกว่างงอะ คือใครจะมาแต่งหน้าให้เรา
คือเพื่อนทั้ง สิบสาม คน แล้วมันเป็นใคร
แล้วเขาจะจับฉลากหรือยังไงอะไร
แต่คือสิ่งที่มาเจอคือเครื่องสำอางก็ไม่ครบ
แล้วเป็นฝีมือเพื่อนที่เราไม่เคยไม่เคยไว้ใจเลย

อันนี้ผลงานหนูหน้าหนูไม่เป็นไร
แต่เนี้ยหนูแต่งเขา มันอยู่หน้าเขาอะ
เออหนูกลัวว่าแบบว่ามันจะไม่สวย
แล้วเขาจะแบบหน่อยปะวะอะไรอย่างเงี้ยเออ

คำว่าแต่งหน้าถ่ายแบบให้เพื่อนนี่เป็นยังไงครับ

แล้วต่างคนต่างก็แต่งให้ซึ่งกันและกัน
ดังนั้นมันไม่จบเพียงแค่ของการแต่งหน้าเพียงอย่างเดียวนะ
หลังจากนั้นพวกคุณต้องไปเลือกชุด
เพื่อที่จะไปถ่ายแบบ
เราจะดูถึงเรื่องของรสนิยมในการเลือกเสื้อผ้า

เมื่อเวลาคุณไปถ่ายแบบก็ยังไม่จบเพียงเท่านั้น โอ้โห
คุณมีสิทธิ์ทำโพสต์ได้เพียงแค่ สิบ โพสต์
โพสต์โพสต์เท่านั้นและจบ

และต้องบอกนะครับว่าผู้ชนะของเรา

คู่กับพระเอกแถวหน้าของประเทศไทย
ขวัญใจสาวๆในเอเชีย

คือ ปิยวัฒน์เข็มเพชรคือชื่อของพี่พีเค

ไม่ใช่ จะเล่าให้ฟังว่า พร้อมถ่ายไหม
ชื่อผมไม่ชื่อผมผมไม่เคยได้บอกใครว่าชื่อปิยวัฒน์เข็มเพชร โอเค
ก็เลยจะบอกว่าปิยวัฒน์เข็มเพชรเป็นชื่อพี่พีเค
แต่คนที่เธอจะไปถ่ายด้วยคนอื่นไม่เกี่ยวกับพี่
สาวๆเข้าใจกติกาแล้วนะครับ

อย่าแกล้งเพื่อนก็แล้วกันนะ

คือแบบหวั่นว่าแบบเพื่อนจะเขียนชื่อเราเปล่าวะ
แล้วคือก็คิดคิดคือคิดทุกอย่าง
ตอนแรกคิดว่าแบบเออจะเขียนแล้วก็จับฉลากเอา

แต่เขียนแล้วแบบเหมือนเล่นเกมอีนั้นอะ
เปิดไพ่สองคู่คือเจอกันก็คือเจอกันอะ
แล้วคือหนูก็แบบ แล้วถ้าเขาไม่เขียนเรายิ่งจะ fail
พอแบบเออเราเขียนชื่อเขาแต่เขาไม่เขียนชื่อเราอย่างเงี้ย

มันก็นิดนึงป่ะแบบมันก็เซลล์อะเออ
หนูคู่สุดท้ายที่ ไม่ได้เลือกกัน

ตอนตอนแรกหนูเลือกพี่ออยก่อน

แว็บแรกก็คือเป็น stop เลย เพราะว่าอาจจะด้วยแบบ
รูปร่างหน้าตาเขาก็คล้ายคล้ายคล้ายๆเรา
ครั้งที่สองหนูเลือกสตอเขาก็ไม่ได้เลือกหนู

เราเป็นคู่สุดท้ายที่ได้
ซึ่งเราสองคนเนี่ยไม่ได้เขียนชื่อที่ตรงกัน
คือเป็นคู่ที่แบบว่าเผื่อเหลือเผื่อขาดอะไรอย่างเงี้ย
เราก็รู้สึกว่าทำไมไม่มีใครอยากแต่งซะเลยเหรอ

คงรู้นะ ว่ามันจะต้องมี
ไทย ชนะ

พี่ม้าแบบเนี่ยดูโต๊ะนี้สิรกหมดเลย

มันมีความไม่ไว้วางใจเพื่อนเกิดขึ้น

เพราะอะไรเราถึงต้องการผู้หญิง
ที่ไม่ได้มีเพียงแค่ความสวยเท่านั้น ร่วมสนุกกับกิจกรรมลุ้นไปชมการประกวด Miss International สองพันสิบหก ที่ญี่ปุ่นฟรี เพียงถ่ายคลิปวิดีโอความยาวไม่เกิน สาม นาที เดินแบบชุดราตรีในแบบคุณ ประกอบเพลงประจำกองประกวด Miss International Thailand เพราะ
ส่งคลิปวิดีโอที่คุณคิดว่าเลิศที่สุด

โดยทางรายการจะคัดเลือกคลิปที่ดีที่สุด

และตัดสินหาผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียว
วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้